จากปราจีนบุรีค่ะขยับมาที่สาแก้วกันบ้างนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารพราน
รวมทั้งศุลกากรอรัญญประเทศไปสกัดจับซากหนู
ที่เขามีการชำแหละจากที่ฝั่งกัมพูชา
แล้วก็ซุกซ่อนมายังรถเข็นเข้ามายังบ้านเรา
ทีนี้ก็ไปสกัดจับกังวลว่าจะมีหนูนาเนี่ยหนูบ้านปะปนมาด้วย
แล้วก็อาจจะเป็นภาหะของโรคฉี่หนูนั่นเองนะคะ
โดยนายสุพัฒนภงแซ่ลิ้มหัวหน้าฝ่ายพรมแดน
ด่านสุรกากรอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ก็ร่วมกับทหารพรานรวมถึงตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จังหวัดสะแก้วค่ะไปตรวจพบนี่เลย
รถเข็นสองล้อลากเลื่อนเป็นรถต้องสงสัย
แล้วก็มีแรงงานชาวกัมพูชาเข็นข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จากฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชาเข้ามาในไทย
แล้วที่สังเกตคุณมีกระสอบเป็นกระสอบปุ๋ย
คลุมทับสิ่งของที่บรรทุกมาภายในรถเข็น
ทีนี้พอมาถึงจุดตรวจค่ะเจ้าหน้าที่ก็เรียก

แต่ว่าผู้ชายคนนึงทิ้งรถนะวิ่งหนีออกไปยังฝั่งกัมพูชาทันทีค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องร่วมกันเปิดกระสอบปุ๋ยออกดู
ก็พบว่ามีซากหนูชำแหละบรรจุอยู่ในถุงพลาสติก ยี่สิบ กว่าถุง
น้ำหนักรวมแล้วประมาณสักสองร้อยกิโลกรัมได้
เกรงว่าจะมีการลักลอบนำหนูบ้านชำแหละแล้วก็ปะปนเข้ามาด้วย
เลยประสานเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์สระแก้วให้ช่วยกันร่วมตรวจสอบนะคะ
พอตรวจสอบไปก็พบว่าเป็นซากหนูชำแหละที่ถลกหนังควักไส้ออกมาหมดแล้ว
ทีนี้พอออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เลยไม่สามารถที่จะระบุได้ค่ะ
ว่าเป็นซากหนูนาทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าจะมีซากหนูบ้านปะปนมาด้วย
กังวลว่าอาจจะเป็นภาหะของเชื้อโรคฉี่หนู
ดังนั้นจึงมอบซากหนูชำแหละทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่
นำไปเผาทำลายที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดสะแก้วต่อไปนะคะ
สำหรับการที่จะนำซากสัตว์เข้าประเทศไทยเนี่ย
จะต้องขออนุญาตจากด่านตรวจพืชและด่านกักกันสัตว์ก่อน
เพื่อที่จะตรวจสอบและการควบคุมโรค
ซึ่งซากหนูถือว่าเป็นซากสัตว์ที่ต้องตรวจเชื้อโรค

แล้วก็จะต้องมีการเสียภาษีนำเข้าอย่างถูกต้องด้วย

สะแก้วปลาจีนอยู่ใกล้กันมีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ก็ต้องรอประสุทธิ์ตรวจสอบกันอีกทีด้วยเหมือนกัน